คุณผู้ชมครับมีคุณแม่นะครับของหญิงสาววัยสิบเก้าปีคนหนึ่ง
วันนี้แห่ลงศพของลูกสาวและ หลาน ที่อยู่ในท้องของลูก
ที่เสียชีวิตพร้อมกันทั้งแม่ลูก
ไปร้องขอความเป็นธรรมที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ
คือหมอเนี่ยที่คลินิกที่รับฝากคันของลูกสาวแม่บอกว่าวินิจฉัยพลาด
ไปผ่าก้อนเนื้อให้ลูก

แต่พอผ่าไปเนี่ยเลือดมันไหลไม่หยุด
ทำให้หลานที่เป็นลูกชายนะที่อยู่ในคันวัยแปดเดือนอายุคันของลูกสาวเนี่ยนะฮะ
ตายในท้อง แล้วลูกสาวก็มาเสียชีวิตตามไปอีก
ซึ่งจากการสรุปเรื่องการเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเพราะมะเร็งต่อมน้ำเหลือง

นั่นหมายความว่าหมอที่ไปเห็นก้อนเนื้อของลูกสาวเนี่ยแล้วคิดว่าเป็นฝีเนี่ย

นี่ฮะเขาก็เลยไม่ยอมเผาศพทั้งลูกและหลานเลยนะครับ
วันนี้ นำโลงศพเนี่ยมาถึงกรุงเทพเลยนะฮะมากระทรวงยุติธรรมนะครับ
มาร้องขอความเป็นธรรมทางคดี

คุณแม่ชื่อสายม้านแฉกระโทกนะครับ
ขอความช่วยเหลือไปยังคุณกันจอมพลังนะฮะ
แล้ววันนี้ก็นี่ฮะแห่โลงศพที่บรรจุร่างของหญิงสาววัยสิบเก้าปี
แล้วก็ เด็กชายวัยอายุคันแปดเดือนนะฮะ
ลูกชายในคันอายุแปดเดือนเนี่ยอายุคันเนี่ย
ศพของแม่ลูกเนี่ยนะฮะ มาจากอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วเลยนะครับ

น้องที่เสียชีวิตชื่อน้องบีมนะครับอายุสิบเก้าปีแล้วก็ลูกในท้องอายุแปดเดือน
แม่บอกว่าติดใจเรื่องสาเหตุการตายของลูกสาวนะครับ
ว่าเกิดจากการวินิจฉัยที่ผิดพลาดของแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่งที่สะแก้วใช่หรือไม่
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

แล้วก็แนะนำให้แม่เนี่ยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
แจ้งความกับตำรวจในท้องที่ก่อน
จะได้นำผลการแจ้งความไปประกอบการพิจารณา
เพื่อขอผ่าพิสูจน์ศพ จากสถาบันนิติเวชอ่า
นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะฮะ

จะได้ไปเป็นการพิสูจน์ตามขั้นตอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
แม่ของผู้ตายวันนี้ยังร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
นำรูปของลูกสาวมาด้วย
แล้วก็ได้ พา ว่าที่ ร้อยตรีธนกฤษตรงนี้และ เดินทางมาจากสระแก้ว
และคุณกันจอมพลังไปดูร่างของลูกสาวและหลานชาย
ที่เสียชีวิต ในอายุแค่แปดเดือนที่เป็นอายุคันที่อยู่ในท้องแม่
พร้อมกับจุดทูบนะบอกลูกสาวและหลานชาย
ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารับเรื่องแล้วแล้ว
เขายืนยันแล้วว่าจะให้ความเป็นธรรม
จะหาสาเหตุการเสียชีวิตให้
ว่าทำไมต้องมาเสียชีวิตอย่างนี้ทั้งที่อีกเดือนเดียวลูกสาวก็จะคลอดแล้ว
แม่ของผู้ตายบอกว่าลูกสาวนี่ฝากคันกับหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
กำหนดคลอดเนี่ยคือสิบสองธันวาคมความจริงอีกไม่กี่วันนะฮะ
แล้วช่วงห้าโมงเย็นนะต้องย้อนไปวันที่สี่พฤศจิกายนตอนนั้นเด็กในคันยังแปดเดือน
คือถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยวันที่สิบสองเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยจะคลอดแล้ว
โมงเย็นสี่พฤศจิกายนแม่บอกว่าลูกสาวเจ็บท้องแล้ววันนั้นมีไข้อ่อนด้วย
แล้วรู้สึกเหมือนกับมีก้อนอยู่ตรงอวัยวเพศ ก็ไปหาหมอที่คลินิก
หมอก็ทำการตรวจ นะฮะตรวจเด็กในคันก่อนหมอบอกเด็กยังแข็งแรง นะฮะ
แล้วหมอแจ้งว่า ก้อนเนื้อที่เจอเนี่ยเจอบริเวณช่องคลอด น่าจะเป็นฝี
หมอก็เลยกรีดก้อนเนื้อนั้นออกบอกว่าเพื่อจะได้ระบายเอาหนองออก
แต่หลังจากกรีดก้อนเนื้อออกแล้วเนี่ย หมอมาบอกคนไข้ว่ายังไงรู้ไหม ค่ะ
บอกว่าอ๋อมันไม่ใช่ฝีนะ แล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เขารู้กันแค่ว่าหลังจากนั้นบีมเนี่ยฮะเลือดไหลไม่หยุดนะครับ
ตรงจุดก้อนเนื้อที่เฉือนออกไปที่กรีดออกไป
แล้วก็ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลในจังหวัดสะแก้วนะฮะเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เช้าวันต่อมาห้าพฤศจิกายน หมอที่โรงพยาบาลมาแจ้งว่า ลูกในท้องของบีมเนี่ย ตายแล้วนะ
เนื่องจากเด็กติดเชื้อ จากบาดแผลที่ถูกกรีดนั่นแหละ นะฮะ
แต่ตอนนั้นยังไม่สามารถผ่าเอาเด็กออกได้
เนื่องจากตัวของแม่เด็กก็ยังมีภาวะเลือดออกไม่หยุด
เลือดไหลไม่หยุด ในระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็ต่อเนื่องมาถึงวันที่หกและเจ็ดพฤศจิกายน
แม่ของบีมบอกว่าตอนนั้นสังเกตแล้วว่าเอ๊ะทำไม ไม่มีหมอเข้ามาตรวจดูแลอาการลูกสาวเลย
มีแต่พยาบาลที่คอยมาให้ยาแก้ปวดเท่านั้น
แล้วลูกสาวก็บ่นว่าเจ็บท้องแบบบ่นว่าเจ็บหนักมากเจ็บจนแบบเจ็บจนทนไม่ไหว
นี่ภาพตอนที่อยู่โรงพยาบาลคุณแม่บอก
จนกระทั่งมาถึงวันอังคารที่แปดพฤศจิกายน
ลูกสาวถูกส่งไปยังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ย้ายมาที่นี่เลยนะฮะจากสะแก้ว
แล้วแพทย์ก็ได้ทำการผ่าเอาทารกออกจากคัน
ก็คือหลานชายวัยแปดเดือนอายุคัน
แล้วก็รักษาตัวลูกสาวเรื่อยมาจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
แพทย์ได้ทำการผ่าตัดให้กับบีมอีกครั้งหนึ่ง
แต่อาการแย่ลงแล้ววันนั้นแพทย์บอกว่ามีผลตรวจออกมาแล้วนะ
พบว่า บีมเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่ ระยะลุกลาม
ก็รักษาตัวอยู่จนกระทั่งสองธันวาคมบีมก็เสียชีวิต
คุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะทราบสาเหตุอยากจะรู้ว่าการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ย
มันสืบเนื่องเริ่มต้นจากการวินิจฉัยที่ผิดพลาดของแพทย์หรือเปล่า
ตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ขอให้โรงพยาบาลที่รักษาในจังหวัดสะแก้ว
จะได้รู้สาเหตุว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยังไง
คลินิกไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วเกิดอะไรยังไงขึ้นต่อ
แต่ผ่านมาสามสัปดาห์ยังไม่ได้เอกสารอะไรเลยนะครับ
แม่ก็ติดใจเรื่องการรักษาด้วยว่า
ทำไมช่วงวันที่หกและเจ็ดพฤศจิกายน
ลูกสาวยังอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ไม่มีหมอมาดูแลอาการลูกสาวเลย
แต่พยาบาลมาให้อาการแก้มาให้ยาแก้ปวดแล้วอาการของลูกก็แย่ลงแย่ลงนะจนถูกส่งมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะที่รังสิตนี่นะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
โดยคุณหมอแจ้งว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่

คุณแม่บอกว่าอยากให้หมอที่คลินิกด้วยนะฮะ

ว่าไอ้ก้อนเนื้อที่เจอที่ช่องคลอด
แล้วบอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นฝี
แล้วก็กรีดออกมาให้หนองมันไหล

เพราะจากจุดเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย

แล้วก็ลูกสาวก็เสียชีวิตตามมาอีก

ถ้าเขาไม่กรีดลูกก็คงเลือดไม่ไหล
เพราะเราไปด้วยอาการปกติค่ะเราเดินไปกันดีอย่างนี้
ค่ะ ค่ะลูกคนเดียวค่ะ เห็นว่าแม่มีลูกคนเดียวเหรอคะ
เป็นเสาหลักด้วยค่ะเขาเขาหาเลี้ยงแม่เขาเขาเพิ่งหาเงินได้
คือสูญเสียตรงนี้ไปก็เหมือนเราก็เซเลย ใช่ค่ะ
ใช่คือเขาเป็นทุกอย่างของแม่
เขาพูดแบบเขาวาดความฝันเอาไว้เยอะแยะ
แล้วสุดท้ายเขามาเสียโดยที่ตัวเขายังไม่รู้ว่าเขาจะเสียค่ะ
เดี๋ยวถ้าหนูหายแล้วเอาลูกเขาไปบำเพ็ญกุศล
เขาจะไปด้วยกันกับแม่คือมันสะเทือนใจมาก ทุกอย่าง
ส่วนสามีของผู้ตายนะครับบอกว่าก็คบหาอยู่กินกันมาสามปีนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ อยู่ด้วยกันเนี่ย ทางบีมเขาไม่เคยมีอาการผิดปกติอะไรเลยนะครับ
เคยไปตรวจสุขภาพร่างกายร่างกายก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร
จนกระทั่งแฟนสาวนี่ตั้งท้องนะแล้วก็เข้าสู่เดือนที่แปดนี่แหละฮะ
เดือนที่แปดของการตั้งคันเนี่ยอยู่ดีก็มีก้อนเนื้อ ขึ้นมาตรงบริเวณอวัยวเพศ
ขนาดเท่าไข่ไก่นะครับก็เลยไปหาหมอที่คลินิกที่ฝากคัน
หมอวินิจฉัยว่าเป็นฝีแล้วบอกว่าต้องต้องกรีดออกนะครับ
ก็กรีดออกแล้วมันก็เป็นอาการอย่างที่เล่าให้ฟัง
แฟนของผู้ตายยอมรับว่าเสียใจมากนะครับเพราะว่าเขาเสียทั้งแฟนแล้วก็ลูกไปพร้อมกัน
ตอนนี้ก็ได้ซื้อของใช้สำหรับเด็กเตรียมพร้อมเอาไว้ที่จะเลี้ยงลูกอยู่แล้วนะครับ
แต่ก็มาเกิดเหตุขึ้นซะก่อนอยากให้หมอออกมาชี้แจงและรับผิดชอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
นี่ฮะผ้าอ้อมก็ซื้อไว้แล้วเสื้อผ้าเด็กอ่อนนมอะไรพวกนี้ซื้อเตรียมไว้หมดแล้ว ค่ะ
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเสียทั้งแม่แล้วก็ลูกนะฮะ
มันไม่มีความผิดปกติเลยนะครับพี่มันมีแค่ก้อนนั้นแหละก้อนเดียวครับ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าดีขึ้นแล้วครับเพราะพิมพ์แชทได้อะไรได้
พอผ่านไปคืนนึงก็สุดเลยครับแบบนอนโรงพยาบาลยาวเลย
หลังจากผ่าตัดไปแล้วครับญาติเขาเตรียมให้หมดแล้วครับ
เพราะลูกคนเดียวหลานคนเดียวครับของเขาครับ เขาเตรียมไว้กันหมดแล้วครับ
แต่ก็มาเป็นอย่างนี้ครับแย่ครับพี่พูดไม่ถูกเลยครับ
หลังจากนั้นคุณกันจอมพลังก็ได้พาครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปยื่นเอกสารขอความช่วยเหลือนะครับ
เพื่อให้ช่วยเหลือตรวจสอบคลินิกที่สะแก้ว
นี่ไปยื่นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็นำรูปของน้องบีมไปด้วยนี่นะฮะ
ทางคุณวัชรพงศ์คูวิจิตสุวรรณเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็นายแพทย์นรงสายวงรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ลงมารับเรื่องตรงนี้นะครับพร้อมกับบอกว่าทางโรงพยาบาลที่สะแก้วเนี่ย
ได้ส่งข้อมูลการวินิจฉัยมาที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ
หลังจากนี้จะมีการตรวจสอบเรื่องมาตรฐานการรักษาต่อไป
ส่วนการพิสูจน์ศพชนะสูตรศพ เดี๋ยวก็จะมีการพิสูจน์ให้
รวมทั้งจะไปตรวจสอบคลินิก ที่ฝากคันแล้วก็ ผ่าฝีออกให้ด้วยเนี่ยนะฮะ
แล้วเลือดมันไหลไม่หยุดเนี่ยว่าก้อนเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดในการ วินิจฉัย ยังไง พอได้รับข้อมูลเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นคุณกันจอมพลังก็พาครอบครัวผู้เสียชีวิตไปที่สำนักงานแพทยสภานะครับ
เพื่อยื่นเอกสารให้ตรวจสอบเรื่องจริยธรรมผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์
โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสูตรฟองสิริภัยบูลรองเลขาธิการแพทยสภา
บอกว่าทางคณะกรรมการจะพิจารณารายละเอียดทั้งหมด ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ
ถ้าพบว่ามีความผิดเกิดขึ้นจริงนะฮะจากกระบวนการรักษาวินิจฉัย จะมีโทษอยู่สี่ระดับนะครับ
ก็คือตั้งแต่ตักเตือนภาคทัน พักใช้ใบอนุญาตแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาต ซึ่งเรื่องนี้ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วเดี๋ยวต้องรอฟังทางแพทย์เจ้าของไข้ ทั้งคลินิกแล้วก็โรงพยาบาลก่อนว่าขั้นตอนต่างๆการวินิจฉัยต่างๆเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่อย่างไร